อันนี้ต้องเป็นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่ฝนเลยค่ะ
เพราะว่าพี่ฝนจะออกเสียงให้อร็ดอร่อยเลย
อยากไปดูใช่ไหมว่าอร่อยของเราเป็นยังไง
ไปดูในช่วง รอบกรุง สบัด
นี่เลยนี่เลยร้านอร่อยที่จะพาไปอร่อยรอบกรุงในวันนี้นะคะ
นี่ตามสาวคนนี้ไปเลยผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้
มากินกันที่ร้านตรอกหมูกรอบนะคะ

คงจะกรอบมากเลยนะพี่ฝน
ตอกหมูกรอบนะคะที่ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสี่แขวงวังใหม่
เขตปทุมวันจังหวัดกรุงเทพของเรานี่เอง

ร้านนี้นะคะเขาโดดเด่นแล้วก็ยืนหนึ่งเลยในเรื่องของเมนู
หมูกรอบเป็นอย่างมากนะคะ
ใครมากินก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหมูกรอบ

แต่มันน่ากินน่าทานแล้วบางเมนูเราไม่ค่อยได้เห็นนะ
ต้องบอกว่าอร่อยนะคะ โดยสาวคนนี้แนะนำเมนูที่ควรสั่งนะ
ก็คือ กระเพราหมูกรอบ
เป็นกระเพราที่ผัดมาอย่างเข้มข้นแถมให้หมูกรอบเยอะสุดๆ
ส่วนอันนี้ผัดหมี่หมื่นลี้หมูกรอบ
แล้วก็ก้านคณะ ออกแบบสามรสนะคะเปรี้ยวเค็มหวาน ดี
นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
ใครอยากชิมก็ไปชิมกันได้เลยที่ร้านตรอกหมูกรอบนะคะ

ครับได้ครับ ที่ใช้ชื่อว่าอยากตัวแตกแดกกับเบียร์ค่ะ อ่า

ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปแล้วพี่ฝนขอเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือด้วยนะคะ อืม อันน่า อร่อย เนาะ อืม อันนี้ดีอื้อ ฮือน้ำลาย ไหล ขอบคุณสำหรับการติดตาม
รับชมคู่กับสบัดข่าว ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดี
กันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม
ไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ